โอ้โหคุณอาริยาพูดจริงหรือเปล่าหิมะตกในเมืองไทย
จริงแต่ว่าหิมะอันนี้ค่ะมันไม่ได้แบบปลาปลื้มเลยคุณผู้ชมเห็นไหม
มันเป็นหิมะดำเป็นเหมือนกับเป็นผุยผงไหมคุณ อะไรฮะ
มันเป็นเศษซากจากการเผาซางอ้อยอะค่ะแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้
ทีนี้มันปลิวเกลือนเลยค่ะ ชาวบ้าน เขาเดือดร้อนเอาเป็นคุณนะ โอ้โ ห
คุณตากผ้าไว้หน้าบ้านแล้วเจอพวกเศษนี้มันมาเกาะที่ผ้าหมด
ทำไงอะและนี่มันตกมาเกาะรถเกาะบ้านเต็มถนนไปหมดเลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วเขาบอกว่าเอ้า
นี่จะแก้ไขปัญหายังไงจะจัดการยังไงดีเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นหมู่บ้านอยู่ในอำเภอบ้านบึงที่ชนบุรี
แล้วก็บอกว่าถ้าจะขนาดนี้นะตากผ้าไว้หิมะเกาะหมดแล้ว
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบจากการเผาพวกไร่อ้อย
พวกซังอ้อยเนี่ยค่ะแล้วมันลอยมันปลิวมา

ใช่บางคนก็บอกโหตากผ้าไม่เท่าไหร่นะมันยังซักได้ใหม่นะฮะ
แต่ว่าระบบหายใจของคุณมันจะอันตรายหรือเปล่า
นี่ไปคุยกับคนที่เขาเดือดร้อนนะคนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนี้ค่ะ
คุณกฤษณนันท์เขาบอกว่าที่มันมีเศษปลิวที่เรียกว่าหิมะดำเนี่ยนะ
มันมาจากการพวกเผาย่าเผาไร่อ้อยของเกษตรกรในพื้นที่นี่แหละ
ที่เขาลักลอบเผาแล้วเป็นแบบนี้ต่อกันหลายวันแล้ว
เอาจริงนะถ้าเกิดเขาจะเผาบอกให้หน่อยได้ไหม
อย่างน้อยผ้าเพ้ออะไรที่ผมตากอยู่ผมก็จะได้เก็บให้รู้ล่วงหน้ากันหน่อย
ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนผมโอเคพอรับได้
แต่ทุกวันนี้จริงมันก็มีอะไรที่มันเจริญก้าวหน้าขึ้นเยอะแล้วนะ
แล้วบางพื้นที่เขาใช้รถเกี่ยวอ้อยกันแล้วอะ
แถวภาคอีสานเขาใช้รถเกี่ยวอ้อยปีละครั้ง
ทีนี้การบริหารจัดการจองคิวรถเกี่ยวอ้อยเนี่ยมันไม่น่าจะยากไหม
ไม่เห็นต้องใช้วิธีการเผาแบบนี้เลยมันเกิดผลกระทบ
ทีนี้เราไปคุยกับอีกคนนึงค่ะคุณสมิท
คุณสมิทเนี่ยเพิ่งกลับจากที่ทำงานมานี่อยู่ในรถอยู่เลย
นักข่าวของเราก็เรียกพี่สมิทขอคุยด้วยหน่อยสิ
พี่สมิทนะคำแรกที่พูดมาจากปากเลยแย่มาก
แย่มากเลยผมขับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเจอถนนหมู่บ้านเป็นแบบนี้
คิดดูนะคุณหมู่บ้านนี้เขาอยู่กันเป็นร้อยหลัง

ตอนเย็นเด็กมาวิ่งเล่นหน้าบ้านเป็นประจำ
พอเจอแบบนี้พ่อแม่เด็กเขาก็กลัวไง
ลูกวิ่งแล้วมันฟุ้งอะเออ
ก็ให้ลูกอยู่แต่ในบ้านเอาฟังเสียงพี่สมิท

หมอไอ
เผาอ้อยโอ้โห ปิวมาถึงนี่แย่เหมือนกันนะ
จะฝากอะไรถึงคนที่เผาอะไรไหม

แต่นี้มันอย่างว่าผม ต้องให้ทางหน่วยงานเขาดูแลกันนะนะมัน
เรามันดูแลไม่ได้หรอกของวันนี้

เอาจริงคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะบอกคล้ายกันนะคะ
เจอคุณป้าอีกคนนึงคุณป้าวัชรี

เพราะว่าวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่
ถามว่าเจอด้วยตาไหมเจอด้วยตาสิคะคุณผู้ชม
ไอ้พวกเขม่าหิมะดำทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะ
มันติดไว้อยู่เต็มที่บริเวณหน้ารถด้วย
เสื้อผ้าเสื้อเพอที่เขาตากเอาไว้ด้วย
นี่คุณป้าบอกนะว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลอยเข้ามาในบ้านอย่างเดียวนะ

เพราะฉันหายใจไปบางทีมันก็ติดขัดด้วย
บ้านเนี่ยเปิดประตูเปิดหน้าต่างไม่ได้เลย

ดังนั้นวันนี้ทางประหลัดอำเภอบ้านบึงเนี่ยนะคะ
ก็มาที่เกิดเหตุด้วยประหลัดปวีทวีกิจอนุกูลค่ะ
หลัดอำเภอบ้านบึงเนี่ยบอกว่าอำเภอน่ะทราบเรื่องแล้วนะ

คือขอความร่วมมือแหละให้งดเผาอ้อยช่วงนี้ก่อน

แจ้งได้เลยที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกอำเภอ
ชาวบ้านบอกว่านี่ไงได้รับความเดือดร้อนแน่
งั้นก็ฝากประหลัดช่วยเร่งดำเนินการด้วยนะคะ
ผมเข้าไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศนะ

คุณภาพอากาศยังปานกลางอยู่
แต่ก็มีบางพื้นที่นะครับ
ที่ได้รับผลกระทบแล้วเป็นสีส้มแล้วนะครับ

ถ้าเกษตรกรเผาไร่อ้อยเนี่ย

แต่ว่ามันทำให้เกิดอันตรายต่อส่วนรวมเนี่ยนะฮะ
มีความผิดระหว่างโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
อันนี้คือความผิดที่เขาต้องเตือนกันช่วงนี้แหละ
ช่วงหน้าแรงแบบนี้จะมีการเผาแบบนี้บ่อย

ว่าให้ตัดอ้อยสดแทนการเผาแบบนี้ดีกว่าไหม